อย่างนี้นะคะพี่เวียเนี่ยแต่งไม่แต่งไม่รู้แต่คนนี้แต่งแน่นอนพี่จ๋า
คุณโน๊ต น้องชายคุณน็อตสามีคุณชมพู่

เขาลงภาพคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยภาพนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะก็แปลว่าอะไรอนาคตอันใกล้มันกำลังจะ มาแล้วแล้วลงวันที่เนี่ย ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สองพันยี่สิบ สองก็แปลว่าอะไรมีแหวนด้วยน่าจะขอแต่งงานกันตั้งแต่วัน ที่ สอง เดือนนี้ ใช่ ลงวันที่ด้วย วันที่ขอเหรอเฮ้ย แล้ว โชว์ แหวน

โพสต์เอาไว้คุณผู้ชมหลายคนเข้าไปแสดงความยินดีกันเยอะมากเนี่ย
แพทิเซียกูธก็โชว์แหวนเพชรเม็ดเป้งไปเลย
คู่นี้คบหาดูใจกันมากว่าสามปีนะคุณผู้ชม
และที่สำคัญที่ฉันเห็นในคอมเมนต์คุณน็อตเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
Family ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเล็ก ๆ ที่แสนอบอุ่น คุณน็อตคือสามีของ โอ้โห
เอาจริงคุณผู้ชมคู่นี้เนี่ยไม่ค่อยหวานออกสื่อรูปคู่แทบไม่มี
แต่เปิดตัวทีโอ้เตรียมแต่งเลยจ้ะแม่
ส่วนจะเป็นวันไหนยังไงกำหนดการต่างรอเขาก่อน
อันนี้แค่แบบบอกว่าขอแต่งงานนะ พวกเรายังอู้ว้าวกันขนาดนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ นะคะอะสองคู่